ส่วนเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้จัดงาน
รกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากรกฐนะครับ
เป็นประธานในการตรวจเยี่ยมและปฐมนิเทศนักกีฬาทีมชาติไทยชุดเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบ
โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงานประถมนิเทศขึ้นเพื่อต้องการให้ความรู้
แล้วก็ทำความเข้าใจกับนักกีฬาในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาด้านการโภชนาการ
หรือว่าการรับประทานอาหารและการรู้เท่าทันสารต้องห้ามอันนี้สำคัญมากนะครับ
ก็คือเก็บตัวที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากจำนวนสิบเจ็ดสมาคม
แล้วก็แยกไปเก็บตัวที่สมาคมของตัวเองในกรุงเทพและปริมณฑลจำนวน ยี่สิบห้า สมาคม
ซึ่งจะเดินทางไปเยี่ยมเยือนนะครับในวันที่ห้ามิถุนายนนี้นะครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะเก็บตัวที่ต่างจังหวัดสิบเจ็ดสมาคม
แล้วก็จะมีกำหนดในช่วงเวลาในการเดินทางไปเยี่ยมอีกครั้งโดยจะใช้งบประมาณในการเตรียมนักกีฬาทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับ
ก็จะครอบคลุมสองรายการครับเริ่มจากสี่เกมที่ฟิลิปปินส์ซึ่งจะแข่งขันในวันที่สามสิบพฤศจิกายนถึงสิบเอ็ดธันวาคมนี้